กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองโอ้โหคึกคักกว่าผมอีกเป็นอะไรฮะ

ถูกต้องแล้วที่สำคัญเลยเดี๋ยวจะพาไปดูจักรยานพลังงานสามระบบ

พลังงานแสงอาทิตย์มีไหมนะพลังงานอะไรอีกก็ไม่รู้

ถูกต้องเพราะว่าต้องถีบเองปั่นเอง
อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะชายหนุ่มคนนี้แหมจะเรียกว่าชายหนุ่มก็ไม่ได้
เรียกเป็นอะไรดีคุณลุงคุณลุงนะคะท่านนี้เขาจบแค่ปสี่เท่านั้นนะ
แต่ว่าคิดค้นประดิษฐ์จักรยานสามพลังงานนี้ออกมาได้ด้วยตัวเอง

นี่คันนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นแบบนี้ก็ดูไม่ค่อยแตกต่างจากจักรยานทั่วไปเท่าไหร่
แต่นี่คือจักรยานที่ใช้พลังงานสามระบบของนายวิเชียรเรือนไทยอายุ หกสิบเจ็ด ปี
ลงทุนไปประมาณ สองหมื่น บาทเท่านั้นค่ะก็ได้รถจักรยานปั่นสร้างความสุขในช่วงพักผ่อนแบบนี้แล้ว

ลุงวิเชียนบอกว่ามีอาชีพดูแลเรือโบ๊ะลากจูงขนถ่ายสินค้า
ที่บริเวณตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ประดิษฐ์คิดค้นลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเสมอเลย
และก็จะไปหาอ่านหนังสือเพิ่มเติมอันนี้ดีมากนะ

หาอ่านข้อมูลต่างเพิ่มเติมจากการอ่านหนังสือ
แล้วก็ตัดสินใจประดิษฐ์จักรยานใช้แบบสามพลังงานอย่างที่บอก

พลังงานคนนี่แหละค่ะใช้คนปั่น

พลังงานแสงอาทิตย์จากโซล่าเซลล์

พลังงานจากเครื่องยนต์ที่นำไปติดตั้ง
ไม่ธรรมดานะคะคุณค่ะ
โดยจะมีการซื้อรถจักรยานยนต์มาในราคา
รถจักรยานเฉยในราคา เจ็ดพันสามร้อย บาท

และอุปกรณ์มอเตอร์พร้อมเครื่องติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ แปดพัน บาท
นำมาติดตั้งลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง
จนสำเร็จออกมาแบบนี้ออกทดลองปั่น
แล้วก็ปั่นได้มาประมาณหนึ่งปีแล้ว

โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียว
ระยะทางกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตร

เครื่องยนต์ก็จะทำงานต่ออีก

ก็ขี่ปั่นต่อพลังงานคนปั่นนั่นเองนะคะ
ต้องบอกว่าสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่พบเห็นมาก
และเป็นความภาคภูมิใจมากนะคะ
เพราะว่าคุณลุงวิเชียนเรียนจบแค่ชั้นปสี่เท่านั้น
๑๑๖กิโลกรัมทั้งหมด๑๑๖กิโลกรัม

เราก็ใช้เครื่อง วิ่งได้ทั้งคืนทั้งวันไม่ต้องกลัว
พอแสงอาทิตย์ออกเราก็วิ่งต่อได้
ก็ความรู้แค่ป สี่ แต่มีอาชีพเดินเรือโป๊ะ
นี่แหละสุดยอดเจ๋งมาก
คือลุงวิเชียนเขาบอกว่าหลังจากนี้ก็จะพัฒนา
ให้มันได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้นด้วย

แต่เขาศึกษาจากการลองผิดลองถูก
และก็อะไรรู้ไหมคุณอ่านหนังสือ

แล้วก็สร้างเจ้าจักรยานสามระบบนี้ขึ้นมา

เรียกคนข้างสิมามาช่วยเข็นหน่อย

ที่จังหวัดนครพนมนะครับเดี๋ยวจะไปดูความอลังการของปราสาทรัว
ข้าว มีเจ้าหญิงอยู่ในนั้นไหม

นี่เลยพากันมาที่นี่นะครับ
ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวรวมไปถึงชาวบ้านใกล้เคียงเลยครับ
เขาก็เดินทางกันไปไปร่วมทำบุญน้องใบตอง
เป็นบุญกองข้าวพร้อมกับความสวยงามที่เห็นอยู่อลังการมากนะครับ
ปราสาทรวงข้าวเปลือกที่พระสงฆ์วัดป่าคำสว่างรวมถึงชาวบ้าน
บ้านคำสว่างน้อยอำเภอวังตามัวอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเขาสร้างขึ้นครับ
เรื่องนี้นะครับเจ้าอาวาสวัดป่าคำสว่างก็บอกว่า
บุญกองข้าวหรือว่าบุญคูณลานเนี่ยเดิมนะครับ
จะจัดทำขึ้นหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวหรือว่าในช่วงปีใหม่
และจะเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้านในพื้นที่ที่นำข้าวเปลือกมาถวาย
เพื่อสมทบทุนพัฒนาวัดวาอาราม
และยังได้ร่วมกันเฉลิมฉลองทำบุญถวายพระแม่โพศพตามประเพณี
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นโอกาสในช่วงปีใหม่
ลูกหลานนะครับจะได้กลับมาจากการทำงานมาร่วมกันทำบุญกองข้าวขึ้น
แต่ว่าในปีนี้นะครับก็ได้ใช้กุศโลบายในการสร้างเป็นปราสาทเลยน้องใบตอง
กใหม่ให้กับลูกหลานแล้วก็ประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยว
ให้เกิดความสนใจเข้ามาวัดแทนการเฉลิมฉลอง
แทนการที่จะไปเฉลิมฉลองด้วยการกินดื่มกัน
มาเข้าวัดแบบนี้ดีกว่าร่วมทำบุญกันนะครับสำหรับปราสาท
รวงข้าวหลังนี้มีรูปทรงจำลองมาจากประสาทพึ่ง
ที่มีความสูงเก้าเมตรกว้างเจ็ดเมตรยาวเก้าเมตร
ก็โครงสร้างเนี่ยก็ทำจากไม้ไผ่นะครับ
ใช้รวงข้าวเหนียวกขหกที่คัดแยกใบออก
เขาจัดมาทั้งหมดหนึ่งล้านรวง จัดมาเป็นมัดแบบนี้หนึ่งล้านรวงเลยนะครับ
ชาวบ้านเขาก็ร่วมใจบริจาคทำบุญกัน
แล้วก็คิดเป็นน้ำหนักทั้งหมดที่มาทำเป็นปราสาทรวงข้าวเนี่ย
ก็ประมาณสามตันนะครับ เยอะนะถือว่าจัดมาเต็มที่เลยทีเดียว
ใช่ค่ะสวยงามนะแล้วที่สำคัญคือเป็นเหมือนกุศโลบาย
ที่ทำให้บรรดาลูกหลานที่ไปทำงานต่างถิ่น
กลับมารวมตัวกันในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะ
นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็ได้ร่วมทำบุญด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะคุณผู้ชมมาดูข้อความไลน์กันหน่อย
หลายท่านส่งมาเรื่องของสภาพอากาศบอกว่าร้อนมากที่พระประแดง

บูรณ์ฝนตกแล้วหลายท่านก็ส่งมาว่าปีใหม่ไปเที่ยวอมก๋อยเชียงใหม่ได้อากาศหนาว
ขึ้นเหนือก็จะอากาศดีหน่อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอกลับมากรุงเทพแล้วก็เหมือนกับตื่นจากความฝัน
ต้องยอมรับว่าประเทศไทยของเราเป็นประเทศเมืองร้อน
ที่ผ่านมาช่วงไปปลายปีใหม่เนี่ยมันเหมือนอยู่ในความฝันว่าเออเย็นจังเลยเย็นจังเลย
พอตื่นมาในช่วงต้นปีใหม่แบบนี้วาย ร้อน จักแร้ เปียกหมดแล้วกลับมาที่เดิม กลับมา สู่ความ จริง เออ
อาบน้ำหน่อยปะแป้งเย็นกันได้นะคะตอนนี้นะคะแต่ว่าเฮ้ยเมื่อคืนนี้กรุงเทพก็ฝนตกเหมือนกันนะ
ก็มีฝนตกประปรายหลายที่นะคะส่งมาพูดคุยทักทายกันได้นี่
คุณผู้ชมบอกว่าปวดหัวอยู่ดูตลอดข่าวหายเลยค่ะหายปวดหัวเหรอคะ หรือว่า หรือหายอะไร
กลัวจะปวดหัวกว่าเดิมอะสิ ขำคุณชนะคุณไม่ต้องลืมปวดหัวขอบคุณค่ะ
ก็ติดตามกันต่อไปนะคะเอาล่ะมากันที่อีกหนึ่งข่าวข่าวนี้บอกเลยว่าใคร
ใครก็อยากมีบ้านในฝันใช่ไหมคุณชนะสุนัขเองก็อยากที่จะมีบ้านในฝันของเขาเหมือนกัน
เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณเนี่ยไปดูบ้านในฝันของบรรดาสุนัขกันหน่อยนะคะเพราะว่าใหญ่มากอลังการมาก
มีครบเลยคนเข้าได้นะถ้าไม่กลัวหมากัดเนี่ย
ไปดูไปดูกันหน่อย ไปดูกันหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงสำหรับช่วงของตลอดหาเรื่อง
นี่แหละค่ะบ้านในฝันของน้องหมา เพราะอยู่ได้ยาวนานไม่ต้องกลัวใครมาไล่ที่
ป้ายดิบดี ตามนี้ครับไม่ให้เช่าไม่ต้องถาม
เสียเวลาเอาไว้ให้น้องหมาวิ่งเล่น
โอ้โห คนอ่านถึงกับงงเลยทีเดียว
ใครกันที่เก๋าเหมาที่ให้น้องหมาอยู่
คนจริงแบบนี้ต้องรู้จักกันสักหน่อย
ฮีโร่ของน้องหมาที่เราจะพูดถึงคือคุณพี่ประชาธิปไตยอุทุมหรือพี่เชียน
เจ้าของบ้านที่มีอาณาบริเวณโดยรวม สาม ไร่ ริมถนน สี่ เลน
ภายในตัวอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์
คุณพี่เชียนสั่งทำรั้วรอบขอบชิดอย่างดี
พร้อมจัดโซนต่างๆซึ่งแต่ละโซน
น้องหมาเข้าออกได้ทั้งหมดทั่วบริเวณ
อยู่แบบสบายไร้ความกังวลใจ
แต่เดิมนั้นได้เปิดเป็นร้านกาแฟชื่อร้านคุณชาย
มีลูกค้ามาให้การอุดหนุนเข้าออกตลอดวัน
และเลี้ยงน้องหมาจาก สอง ตัวจนเป็น สิบเจ็ด ตัว
เมื่อเพิ่มมากขึ้นเวลาลูกค้าเปิดประตูเข้าออก

ทำให้ถูกรถที่วิ่งอยู่บนถนนทับตายถึง หก ตัว
ทำให้พี่เชียนถึงกับน้ำตาตกใน
มีคนมาถามเยอะพอสมควรนะครับ ครับ
ทั้งพวกพวกไก่ย่างส้มตำอาหารตามสั่ง
พวกเนื้อย่างพวก อาหารเฟรนไชส์อย่างนี้
แล้วก็คิดว่าถ้าให้เขาเช่าแล้วก็เปิดให้บริการ
ประตูมันก็ต้องปิดเปิดตลอด

เราก็เป็นห่วงเรื่องอุบัติเหตุรถชน

ความสุขเราอยู่ที่การเลี้ยงและดูแลน้องหมามากกว่าการเปิดร้านกาแฟ
ตัดสินใจปิดกิจการลงทันที
ถึงแม้จะทำให้เสียรายได้เดือนละหลายบาท
แต่ก็คิดว่าตัวเองมีเงินเดือนประจำอยู่แล้ว

ก็เลยเลือกติดป้ายขนาดใหญ่ไว้หน้าบ้าน

ไม่ให้เช่าไม่ต้องถามเสียเวลา

ใครยังไม่มีบ้านก็อิจฉาน้องหมากันเลยทีเดียว

ใครยังไม่มีบ้านต้องอิจฉาน้องหมานะคะ

คุณพี่เขาตัดสินใจปิดร้านกาแฟที่เคยขายเลย
เพราะว่าเป็นห่วงสุนัขห่วงน้องหมาของเขา

สำหรับป้ายที่บอกว่าไม่ให้เช่าให้หมาอยู่เนี่ยนะ
เพราะว่ามีหลายคนเข้าไปสอบถาม

เพราะว่าด้วยความที่รักสัตว์มากไง
ไม่อยากเห็นภาพแบบน้องหมารถชนอันนี้เข้าใจหัวอกคนรักสัตว์นะ

ก็เนี่ยเข้าใจหัวอกกันเป็นอย่างดีไม่ต้องแลบ
ชอบสุนัข เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้า
โอ้โหเตรียมท้องไว้รอเพราะว่าเป็นช่วงของการ ตลอนกิน ตลอดกิน